บอกว่าแม่เนี่ยไม่รักตัวเองก็เลยจะฆ่าแม่นะครับ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุนะครับ
จุดไฟเผารถยนต์ด้วยนะฮะนี่ฮะที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ในบ้านยางทักษิณหมู่สิบเจ็ดตำบลบ้านยางนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ ไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าชาวบ้าน
กำลังยืนมุงดูรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วล้อยางที่เป็นล้ออะไหล่ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยมีร่องรอยถูกไฟ
ไหม้เสียหายบางส่วนไปแล้วเขาช่วยกันดับทันนะครับ
ขณะตำรวจเข้าระงับเหตุไม่เจอตัวผู้ที่คลุมคลั่งนะครับ
ก่อนที่จะมีชาวบ้านมาแจ้งว่าพบว่านายคนนี้ไปนั่งอยู่กับเพื่อนในหมู่บ้าน
ก็เลยตามไปควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพเมืองบุรีรำนะครับ
จากการสอบถามทำให้ทราบว่ารถกระบะเป็นของนายสุเทพจานรำ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็เป็นลูกเขยของบ้านที่เกิดเหตุ
นายสุเทพให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าคนที่พยายามก่อเหตุจุดไฟเผารถของเขาไม่ใช่ใครอื่นไกล
เป็นน้องเมียนะฮะขณะเกิดเหตุมีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์
แต่ไม่มีใครกล้าห้ามปรามเพราะว่ากลัวจะถูกทำร้าย
ส่วนแม่กับพี่สาวแล้วก็ยายของผู้ก่อเหตุ

เนื่องจากกลัวจะถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะขณะก่อเหตุนั้นนายคนนี้เนี่ยอาการคลุมคลั่ง
ถือมีดมาคมขู่จะทำร้ายร่างกาย
ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาช่วยจับกลุ่ม
เพื่อนำตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็คือเอามาอารวาสแล้วก็ด่าลูกด่าเมียด่าแม่ ขู่ จะฆ่าแม่ขู่ทำร้ายแม่ นั่นแหละทำลายข้าวของด้วย กลัวกลัวทุกคนเพราะว่าคนในบ้านมีแต่ผู้หญิง ขู่ ทำร้ายเห็นว่าทำลายข้าวของด้วย คนในบ้านกลัวไหม
มีผู้ชายผมคนเดียวก็อยากจะให้เอาไปบำบัดนะครับ
แต่ก็ต้องอยากให้ติดคุกสักระยะหนึ่ง
ก็จะได้ เข็ดหลาบบ้าง

ผู้ก่อเหตุที่เมายาบ้าจนคลั่งเนี่ยอายุ
สามสิบหกส่วนนี้คือคุณแม่นะฮะ คุณแม่อายุห้าสิบเก้าเนี่ยฮะ แม่บอกว่าเวลาที่ลูกชายเสพยาบ้ามา
หรือว่าดื่มเหล้ามาเนี่ยกลับมาบ้านมักอลวาดกับคนในครอบครัว
มาทำลายข้าวของจนเสียหายหมดขู่ทำร้ายคนในบ้านหลายครั้ง
ทุกคนหวาดกลัวหมด เคยแจ้งตำรวจมาจับแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าจะละเลยเพิกเฉยตำรวจจับดำเนินคดีเสร็จ
พอได้รับการปล่อยตัวออกมาก็เหมือนเดิมจนล่าสุดคือเมาอารวาสนะ
เมายาบ้าถือมีดมาขู่จะฆ่าแม่บอกว่าแม่เนี่ยไม่รักตัวเอง
ครั้งนี้แม่เลยต้องแจ้งตำรวจอีกนะครับให้มาจับดำเนินคดี
แล้วก็ขอให้ตำรวจส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดด้วย
เพราะว่ากลัวว่ากลับมาจะก่อเหตุซ้ำอีก
ภาวะพะวงอย่างนั้นแหละกลัวมันจะปาดคอกลัวอะไรมันก็พูดคูเนาะมันเรียกฉันเรียกไม่เคยเรียกแม่หรอก มึงมึงเมื่อกี้มันบอกว่ามึงเข้าข้างลูกเคยมึงเนาะมึงเนาะอ่าลูกเข้า
อะไรไม่เข้าเลยมันเองทำเนอะทำก็มันทำของมัน
จะได้เข้าทำไม ลูกเคยนี่ก็เป็น
คนนี้เขาดูแลตลอดดูแลพวกฉัน

ความให้มาจับไปเลยใครแจ้ง
ความไม่แจ้งความ จ้ะ จ้ะจะเอาเรื่อง
ตำรวจก็คุมตัวไปแล้วนะ
ครับผู้ก่อเหตุนะฮะเดี๋ยวรอผลการตรวจปัสสาวะเรื่อง
ของสารเสพติดถ้ามีสารเสพติดในร่าง
กายก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยา
เสพติดแต่ว่าแน่นอนเนี่ยโดนไปแล้วหนึ่ง
ข้อหาก็คือพยายามวางเพลิง
ค่ะ อ่าไปเผารถพี่เขยเขา อืม ยาบ้าฮะ